โดยเฉพาะเลขที่เขาบอกว่าเขาเจอเนี่ยนะ

เดี๋ยวไม่ทันไงคุณบอกหาไม่ได้แล้ว
คุณฟังไปพร้อมกับคุณผู้ชมคุณใบตองแล้วก็น้องนิวนาวด้วย
ถ้าสนใจนะ สนใจค่ะรอจดค่ะ
นี่ที่วัดพระนั่งดินตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวฮะ
โอ้โหคนไปกันเยอะนะ เห็นไหม เห็น ภาพไหมโอ้ แน่นเลย ค่ะ อะไรอะคะ
เขาเป็นพิธีสืบชะตาให้กับท่านพระครูอภิวัฒนกิจ
เป็นเจ้าอาวาสวัดพระนั่งดินนะครับซึ่งท่านนั้นอมภาษณ์มานานกว่าห้าปี
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปร่วมพิธีกันเยอะเลยครับตามภาพที่เห็น
หลังจากพิธีการสงฆ์เสร็จสิ้นนะครับชาวบ้านก็ไปดูนี่เลย
น้ำมนต์ครับน้ำมนต์ในบาทหลวงโอ้ยสังเกตเห็นน้ำตาเทียนที่หยดลงเป็นจุดจุดจุดจุดจุด
ต่อเนื่องกันคล้ายกับเป็นตัวเลขนี่ชี้ให้ เราดู ค่ะ
ผมดูหลายรอบแล้ว ผมก็ยังนึกไม่ออกว่ามันเป็นเลขอะไร เห็นไหมคะ
แต่เขามีนักวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ตัวเลขเหรอ
ใช่เขาวิเคราะห์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันมีความคล้ายกับเลขห้ากับเลขหก
อื มทีนี้ล่ะทีนี้ล่ะพอประชาชนที่เขาไปกันที่นั่นนะฮะ เหล็กค่ะ ค่ะ
เขาก็รีบเลยเมื่อได้ตัวเลขไปที่แผงลอตเตอรี่ครับไปซื้อเลขที่เขาว่ากันว่า
นี่แหละเห็นนะฮะโอ้โหเขาบอกว่าเกลี้ยงแผงเลยนะ
เลขที่ผมบอกก็คือห้ากับหกเนี่ย เอ้าทีนี้ครับ พระครูเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็ออกมาเตือนสติไงคนที่เข้ามาที่วัดอ้าวต้องเตือนสติกันหน่อยแหม
ทำแบบนี้มันดูจะงมงายเกินงามไปหรือเปล่านะครับท่านก็บอกว่า
โยมเอ้ยอยากให้คนที่เข้าวัดเพื่อทำการชำระจิตใจให้สะอาดสว่างและสงบ
กว่าที่จะเข้ามาหาเลขนั้นมันไม่ดีมันไม่ใช่แนวทางของศาสนาพุทธ
ญาติโยมเรื่องตัวเลขเรื่องหวยนั้นเป็นเรื่องของทางโลก
คนเรามันมีทั้งรักโลภโกรธหลง พระครูจึงอยากขอให้ทุกคน ค่ะ
มีสติทำดีคิดดีมีเมตตาสาธุธรรมะสวัสดีค่ะ
ก็ฝากเตือนกันไว้อ่านข่าวแบบนี้ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมนะครับว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ค่ะมันก็เป็นเรื่องความเชื่อ
เป็นเรื่องที่มีมากับคนโบร่ำโบราณกับพวกเราเชื่อกันต่อไปนี่แหละนะคุณผู้ชม
เอาบางเรื่องมันห้ามไม่ได้จริงแต่ก็ต้องเตือนสติกันหน่อย เตือนสติกันหน่อยคือทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยง
มีความสุ่มเสี่ยง มันมีความสุขตอนต้น พอพ้นจากช่วงบ่าย มี ความสุข เออค่ะใช่เนี่ย
มันออกมาจาก inner ออกมาจาก ก้น บึ้งของหัวใจ มีความ เศร้า พอ พ้น พอพ้นช่วงบ่ายไปเท่านั้นแหละ เศร้า มีทุกอารมณ์ อืม
ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ วิเคราะห์พิจารณาดู
แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลแล้วกันเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันเนี้ย ครับ ถูกต้อง ใช่